ตามความคืบหน้าเรื่องการก่อสร้างบ้านพักของตุลาการสารอุทธรภาคห้า
ในพื้นที่เชิงดอยสุเทพที่จังหวัดเชียงใหม่กันหน่อย

คงติดตามข้อมูลข่าวสารช่วงนี้แทบทุกวันอยู่แล้วนะครับ
เรื่องการถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่เนี่ย

แต่ว่าความเหมาะสมคนในพื้นที่

ใช่นะครับทางศาลสำนักงานสารยุติธรรม

ให้นายกตัดสินใจก็แล้วกัน

ด้วยบอกถึงเรื่องนี้นะครับ

ภาคห้าซึ่งอยู่เชิง

อนแก้วอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นะครับ

แม่ทัพภาคที่สามได้ประชุมกับเครือข่ายภาคประชาชน

สำคัญก็คือขอให้รื้อบ้านพัก
จำนวนสี่สิบห้าหลังที่อยู่ด้านบนทั้งหมด

เงินกว่าสามร้อยล้านบาท
ที่เอามาสร้างบ้านพักในโครงการนี้

ซึ่งทางแม่ทัพภาคที่สามและผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่

ว่ามีความจำเป็นถ้าจะต้องลื้อ

แล้วจะรายงานมาที่พบทบ.

ส่วนเรื่องของการกระทบกับ

เห็นว่าควรต้องดำเนินการให้ได้ข้อยุติ

เพราะโครงการเนี่ยเก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์จะเสร็จแล้ว
ถ้าสั่งยกเลิกตอนนี้เขาจะฟ้องไหม

ขณะที่พลเอกประยุทธ์จันโอชา

ท่านก็ได้ตอบคำถามของผู้สื่อข่าวในวันนี้นะครับ

ส่วนด้านล่างเป็นสถานที่ทำงานเนี่ย
อันนี้ไม่มีปัญหาเรื่องคัดค้าน
ส่วนจุดก่อสร้างบ้านพักที่อยู่ด้านบนนะครับซึ่งถูกคัดค้าน
ก็ต้องหาแนวทางแก้ไขให้เกิดความชัดเจน
ที่ผ่านมาทราบว่ามีการขออนุญาตมีสัญญาการก่อสร้าง
มีการขอใช้งบประมาณตามขั้นตอนอย่างถูกต้อง
แต่ก็ยอมรับว่าแนวทางที่จะให้รื้อสิ่งปลูกสร้างออกไปทั้งหมดนั้นคงทำได้ยาก
เพราะได้ใช้งบประมาณในการก่อสร้างไปแล้วซึ่งต้องมีคนรับผิดชอบเรื่องงบประมาณ
ดังนั้นจึงให้คอสชให้กองทัพภาคที่สามและกระทรวงมหาดไทย
ลงไปทำความเข้าใจกับคนในพื้นที่เพื่อหาแนวทางแก้ปัญหาร่วมกัน
เอกประยุทธ์บอกว่าอาจจะต้องเอาไปใช้ในรูปแบบอื่น
ที่ประชาชนได้ประโยชน์คือสารคงไม่ใช้แล้ว
ขณะเดียวกันก็ขอให้อย่าเอาไปโยงกับเรื่องการ
ทุบรีสอร์ทของภาคเอกชนที่ว่าโอ้โหไล่จัดระเบียบ ไล่รื้อไล่ทุบจังเลย
เพราะว่าส่วนเหล่านั้นเป็นพวกที่ทำผิดกฎหมาย
อย่างของศาลตรงนี้เขาทำถูกกฎหมาย ค่ะ
แต่ส่วนของปัญหาเรื่องที่พักเนี่ยเราก็ต้องมาดูที่ว่า
เอ๊ะมันเป็นการอนุมัติงบประมาณของรัฐไปแล้วนะในช่วงที่ผ่านมา
แล้วก็ก่อสร้างมาตลอดหลายปีมาแล้วล่ะจนใกล้จะเสร็จแล้ว
อันนี้มันมีสัญญากันระหว่างรัฐกับกับผู้ก่อสร้างใช่ไหม
อันนี้ก็มันมีโอกาสที่จะมีการฟ้องร้องกันตรงนี้นะครับ
คราวนี้เราจะมาแก้กันยังไงอะผมก็บอกว่าเอ๊ะเราไปคิดดูที่ว่า
หลายคนก็เสนอมาให้ทุบทิ้งเลยใช่ไหมมันง่ายแหละครับทุบทิ้งอะ
แต่ทุบทิ้งแล้วงบประมาณที่ใช้จ่ายตรงนี้ไปล่ะทำยังไง
งบประมาณภาครัฐเนี่ยมันไม่ใช่ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้นะมันต้องมีคนรับผิดชอบนะ
คือทางศาลที่ท่านเคยชี้แจงท่านก็บอกลักษณะเหมือนที่ท่านนายกท่านบอกนะฮะ
คือข้อกฎหมายเนี่ยไม่ได้ผิดหรอกแต่ว่าถ้าจะทุบทิ้งเนี่ย
เรื่องงบประมาณการใช้จ่ายงบประมาณมันจะผิดหลักการไหมนะครับ
เรื่องนี้พลเอกวิทยาวัฒน์รัชตนันผู้ตรวจการแผ่นดิน
ซึ่งปฏิบัติหน้าที่แทนประธานผู้ตรวจการแผ่นดินนะครับ
บอกว่าความเห็นส่วนตัวเห็นว่าป่ากับคนต้องอยู่ด้วยกันให้ได้
โครงการนี้เดินหน้ามาค่อนข้างไกลแล้วจะยกเลิกโครงการก็ยังเป็นข้อถกเถียงว่าทำได้หรือไม่
เพราะสารยืนยันว่าไม่มีอำนาจในการยกเลิกโครงการเนื่องจากเป็นเงินงบประมาณแผ่นดินที่ใช้ในการก่อสร้างโครงการไป
ซึ่งประชาชนสามารถมายื่นเรื่องร้องเรียนต่อผู้ตรวจการแผ่นดิน
เพื่อให้ทำข้อเสนอแนะไปต่อคอรมอเรื่องหน้าที่ของหน่วยงานรัฐ
ซึ่งครอบคลุมเรื่องการรักษาทรัพยากรทางธรรมชาติได้
อกจากนี้ทางผู้ตรวจการแผ่นดินก็ยังได้ยก
เรื่องของกฎหมายและความยุติธรรมหากทุกฝ่ายยึดหลักนี้ก็จะมีข้อตกลงร่วมกันได้
ถ้านำเอาพระราชบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า
ว่ากฎหมายนั้นไม่ใช่ตัวความยุติธรรม
เป็นแต่เพียงเครื่องมืออย่างหนึ่งในการรักษาและอำนวยความยุติธรรม
การรักษาความยุติธรรมในแผ่นดินนั้น
ก็ต้องดูเรื่องของศีลธรรมจัญญาเหตุและผลตามความเป็นจริงด้วย
ถ้าเอาหลักนี้ไปนะครับหน่วยงานที่กำลังเจรจากันอยู่เนี่ย
น่าจะ บรรลุข้อตกลงด้วยกันนะครับ
ส่วนในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ก็ยังมีกลุ่มที่เคลื่อนไหวคัดค้านโครงการนี้อย่างต่อเนื่องนะฮะ
อย่างที่ท่านเห็นนี่เป็นศิลปินชาวเชียงใหม่
เขาแต่งเพลงป่าแหว่งขึ้นมา
เพราะว่าพื้นที่โครงการเนี่ยเขาตั้งชื่อให้เลยว่าเป็น

ก็เขาก็เลยแต่งเพลงขึ้นมาเลยนะครับ
แล้วก็เอาไปโพสต์ลงในสังคมออนไลน์
เนื้อหาก็คือบอกเล่าถึงการบังคับใช้กฎหมายแบบสองมาตรฐาน
ทุบรื้อบ้านเรือนประชาชนแต่ว่าบ้านพักตุลาการอยู่เชิงป่าเชิงดอยสุเทพไม่ทุบไม่รื้ออย่างนี้

ป่าแหว่งป่าแหว่งป่าแหว่ง ป่าแหว่งป่าแหว่งป่าแหว่ง อย่าสองมาตรฐานบ้านพักตุลาการทำให้ป่าแหว่ง บ้านหรูตั้งอยู่บนเขา สร้างจากละภาษีของเรา มันเอาไปทำให้
คนรวยอยู่ ยิ่งดูแลยิ่งหดหูใจ มันคิดได้ยังไงไม่
รู้ เงินเดือนละมันก็แพงน่าดูยังมาสร้างบ้านหรูให้มันอยู่ฟรีอีก ป่าแหวงป่าแหวงป่าแหวง ป่าแหวงป่าแหวงป่าแหวง อย่าสอง เพลงเขาก็ยาวสองนาทีกว่า

อยากฟังต่อก็ลองหาฟังเอานะครับ
ส่วนนายธิรศักดิ์รูปสุวรรณผู้ประสานงานเครือข่าย
ขอคืนพื้นที่ป่าดอยสุเทพยืนยันว่า
แล้วไปทำการก่อสร้างในพื้นที่อื่นที่มีความเหมาะสม
แล้วก็ที่สำคัญคือต้องไม่ลุกป่า
หรือไม่ทำให้เกิดปัญหาอย่างเช่นกรณีแบบนี้เกิดขึ้นอีก
ซึ่งเครือข่ายก็จะร่วมกันรณรงค์หลังจากเทศกาลสงครานผ่านพ้นไปแล้ว